พกใจอันใสบริสุทธิ์นี้ไปเลยนะคะ
วัดนี้อยู่ที่หมู่แปดตะบนท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ถามว่าอ้าวไหนบอกจะพาไปร้านขายของ
พามาทำไมเจ้าวัดคุณผู้ชมไม่รู้อะไร
นี่ไงคะร้านโชว์หวยพาณิชย์เขาอยู่ภายในวัดเชียงทองแห่งนี้

หน้าตาร้านน่ารักมากใส่หมวกด้วยค่ะ

เด็กน้อยเขาก็มาที่วัดแห่งนี้
เขาก็มาแวะซื้อของที่ร้านโชว์หวยพาณิชย์
ร้านนี้ตกแต่งเหมือนกับเป็นร้านวินเทจ
ร้านสมัยเก่าโบร่ำโบราณนานกว่ายี่สิบปีมาแล้ว
ความพิเศษไม่ได้อยู่ที่การตกแต่งร้านเท่านั้น
แต่ความพิเศษก็คือว่าวิธีการขายนั่นเอง
ลูกค้าที่จะซื้อของไม่ว่าจะเป็นซื้อน้ำซื้อขนม
ซื้ออะไรต่างที่ทางร้านเขาทำไว้ขายเนี่ยนะคะ
หยิบของเสร็จปุ๊บเอาจ่ายตังค์ตามป้ายบอกราคา
หอดลงไปในตู้รับเงินแบบนี้เลย

สะดวกสิคะคุณสะดวกแบบไหนล่ะ
สะดวกแบบให้คนที่เขามาซื้อของเนี่ยหย่อนเงินไปเลย
ไม่ต้องมานั่งรอแม่คงแม่ค้าอะไร
แต่วิธีนี้เป็นวิธีวัดใจเหมือนกันว่า
เราจะมีความซื่อสัตว์ขนาดไหน
ทีมข่าวของเรานะคะเลยไปพูดคุยกับ
พระครูภัยจิตธรรมพรเจ้าอาวาสวัดเชียงทอง
ท่านบอกว่า นี่เป็นร้านค้าที่ทางวัดเปิดให้กับคนสมัยใหม่ได้เห็นว่า ว่า
ร้านโชว์หวยยุคเก่าเขามีรูปแบบมีเอกลักษณ์หน้าตาเป็นยังไง
เนื่องจากว่าในสมัยก่อนนู่นเนี่ยนะคะ
ส่วนมากจะมีร้านค้าในลักษณะแบบนี้แหละ
ก็คือเปิดร้านเอาไว้เอาของวางไว้เลยเยอะแยะ
อยากได้อะไรมาหยิบเอาเองแล้วก็จ่ายเอาเอง
ไม่เหมือนปัจจุบันค่ะที่จะต้องมีการบริการอะไรมากมายหลากหลาย
ทางวัดบอกว่าอยากจะให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นเอกลักษณ์แบบนี้
ฝากให้คนในชุมชนรวมถึงชาวบ้านมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง
เพราะอะไรเพราะหยิบของไปกี่ชิ้นราคาเท่าไหร่ก็ขอให้จ่ายตังค์ตามจำนวนนั้น
หรือจะจ่ายมากก็ได้เป็นการทำบุญ
แต่ว่าถ้าจ่ายน้อยหรือไม่จ่ายเลยอันนี้มันก็รู้อยู่แก่ใจ
ต้องบอกอย่างนี้มันไม่มีใครเห็นหรอกนะว่าใครทำผิดทำถูก
แต่ว่าเรานี่แหละรู้อยู่แก่ใจของเราเองนะคะ
และนอกจากนี้ก็ถือว่าร้านรวงนี้เป็นศูนย์รวมของลูกศิษย์ลูกหาของประชาชนคนที่จะมาวัด
เพราะข้างร้านเนี่ยก็จะมีเก้าอี้คอยให้บริการให้ได้นั่งพบปะพูดคุยกัน
ทำให้ร้านนี้มีลูกค้าแวะเวียนมาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย
และตามที่นักข่าวของเราสำรวจนะพบว่าร้านนี้เป็นร้านเดียวที่มีในจังหวัดพะเยา
ที่เป็นลักษณะของการเปิดร้านให้ลูกค้าซื้อเองจ่ายเองแบบนี้
ก็เลยทำให้มีนักท่องเที่ยวมีคนมาเที่ยววัดแห่งนี้เยอะด้วย
ก็เป็นกุศโลบายดีส่งผลทั้งเรื่องของการค้าขาย
ส่งผลเรื่องของการให้คนมาเข้าวัดทำบุญด้วยแล้ว
เนี่ยค่ะน้องๆหนูเด็กๆเนี่ยก็ให้ความสนใจกันมากด้วยเหมือน กัน อืมต้อง ค่ะ เออก็ดีเหมือนกันนะคือก็จ่ายเงินเองเลยเนาะ แล้วก็ต้องจ่ายตามจำนวนราคาหรือ จะจ่ายมากก่ ว่าเพื่อเป็นการ ทำบุญก็ได้แล้วแต่ อืมใช จ่ายเกิน ก็ได้ สมมุติว่ายี่สิบห้า บาท แต่เรามี สามสิบ เราก็ หยอดไป สามสิบ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน ค่ะ ไม่ว่า กัน ค่ะ สำคัญคือต้องจ่ายนะ ไม่จ่ายเรียกได้ว่า ชัก ดาบอะ ค่ะ ชัก ดาบ อันนี้คือแปลว่าคุณไม่ได้
แล้วคุณจะบาปเป็นสองเท่าเพราะว่าร้านนี้อยู่ในวัด
โอ้โห ก็เป็นการวัดใจกันนะ
ใช่แล้วปลูกฝังความมีจิตสำนึกนะความซื่อสัตว์ต่อตัวเองด้วยนะจ๊ะ